มาฟังพระเอกเขาเมาส์นางเอกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
พระเอกคนนี้เนี่ยนะไม่ได้เมาส์นางเอกทั่วไป
แต่เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งของบ้านเราพี่อ้ำพัชราภาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับหนุ่มเข้มหัสวีคือต้องบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยเข้มเนี่ยโอ้โหฮอตมาก
มาแรงแซงทุกโค้งเลยล่ะค่ะ
เรียกได้ว่าร่วมงานประกบคู่กับนางเอกของสังกัดแทบจะทุกคนมาแล้ว
ถือว่าเป็นช่วงที่กำลังมาแรงจริงนะสำหรับเข้มเลยนะคะ
ซึ่งเข้มเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสได้ทำหลายอย่าง
ทั้งเรื่องของธุรกิจกิจการน้ำปลาร้าแซ่บ
รวมไปถึงงานละครก็มีให้แฟนคลับได้ติดตามแบบเพียบเลย
ไม่ว่าจะบทไหนคาแรคเตอร์ไหนพระเอกหนุ่มคนนี้เอาอยู่จัดเต็ม
แถมยังได้ประกบคู่กับนางเอกเบอร์ต้นของช่อง
รวมไปถึงซุปตาของวงการอย่างพี่อ้ำพัชราภาด้วย
น้องทอปัดบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะพอเจอปุ๊บขอจ่อไมค์ถามหน่อย
ถามถึงความรู้สึกของหนุ่มเข้มที่ได้ร่วมงานกับแม่อ้ำหน่อยนะคะ
ซึ่งหนุ่มเข้มเองเนี่ยเขาก็ขอแซวนางเอกนัมเบอร์วันของพวกเราว่า
พี่อ้ำเนี่ยนะเป็นสาย entertain นะตัวจริงแล้วก็เป็นคนที่ตลกเฮฮาเป็นที่สุด
ก่อนจะพูดถึงสถานะหัวใจของหนุ่มเข้มว่าตอนนี้ผมยังโสดครับ
และขอโฟกัสที่งานและธุรกิจก่อนครับผม
พี่อ้ำเป็นซุปตาเป็นซุปตาที่แบบเป็นซุปเปอร์สตาร์จริงๆในเรื่องของการทำงานการรับผิดชอบงานในเรื่องของการเล่นละครในเรื่องของการทำงานต่าง

ไม่มีผม มันด้วยมันด้วยผมเป็นคนแบบตลกสนุกสนาน
เขาก็เลยมองเป็นเพื่อนกันไปหมดเลย
ยังไม่ คือจริงมันต้องแบบได้เริ่มคุยกันก่อน
มันถึงจะได้รู้ว่าคนนี้เป็นยังไงเป็นยังไง

เอางี้พี่แจ๊ค อะไรอะไรจะเป็นใครคืออะไรยกมือคือ

แม่ก็อยู่เป็นโสดไปก่อนโสดแล้วก็โสดต่อไป

ทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ